ติตำรวจเนี่ยเขาต้องเป็นคนฉับไว
ตัดสินใจเร็ว รู้จักการใช้อุปกรณ์ต่างๆอืม
ไปจับผู้ร้ายส่วนใหญ่เป็นปืนใช่ไหมคะ เดี๋ยวจะมีอาวุธอื่น ค่ะ
คราวนี้เขามีการนำอุปกรณ์ชนิดใหม่
ซักซ้อมในการจับผู้ร้ายจะเป็นอะไรไปดูกันเลยค่ะ
ชอบมาก คุณตำรวจคะให้ร้อยคะแนนเต็มค่ะ จับปลาเหรอคะ
เออเป็นมีความไอเดียสร้างสรรค์สูงมากนะคะสำหรับนี้
แล้วดูลีลาการเหวี่ยงแหสิ
นี่ชาวประมงเก่านะเนี่ย ใช่ต้องเป็นชาวประมงเก่า
แต่ต้องบอกว่านี่เขาซ้อมนะไม่ได้เป็นคนร้ายจริงนะคุณผู้ชม
เขาเป็นการซักซ้อมแผน ใช่ค่ะ ซึ่งก็ต้องบอกว่าหลังจากคลิปนี้
เผยแพร่ออกไปนะคะโลกออนไลน์ก็แม่สร้างสรรค์ฮือฮา
แชร์กันต่อยกใหญ่เป็นคลิปที่เด็ดมากในโลกออนไลน์นะตอนนี้นะคะ
นี่คือเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูทรบ้านไผ่
จังหวัดขอนแก่นค่ะ ก็กำลังซ้อมแผน
เผชิญเหตุการณ์มีคนเมาอาละวาดโดยก็นำอุปกรณ์ที่อยู่ใกล้ตัวนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นไม้งามโล่กระบองแต่เด็ดสุดที่เราเห็นก็คือ
ตะข่ายแหจับปลานี่แหละค่ะมีการซ้อมหลอกล่อดูสิ
มีการแบบดาหน้ากันเข้ามา แล้วก็มีตำรวจสองกลุ่มนะคะ
แยกแยกกันไปปฏิบัติหน้าที่กลุ่มแรกเนี่ยทำหน้าที่ผลักดัน
เรียกความสนใจขณะที่อีกกลุ่มอ้อมไปด้านหลัง
นายตำรวจที่เราแซวกันว่าน่าจะเป็นชาวประมงเก่าด้วยนะคะ
ทอดแหเวียงแหล้อมจับคนร้ายนะคะ
ก็เรียกได้ว่าเป็นการนำเอาอุปกรณ์ท้องถิ่นมาประยุกต์ใช้ได้อย่างดีเยี่ยม
แต่หลายคนก็สงสัยสถานการณ์จริงจะใช้ได้แบบนี้หรือเปล่านะ

ถ้าคิดตามแล้วก็ถือว่าน่าจะมีประโยชน์เหมือนกัน

เข้าใกล้เข้าประชิดตัวเนี่ยไม่ดีแน่
เพราะเขามักจะมีอาวุธแบบนี้แล้วก็แกว่งไปทั่ว
แล้วแรงเขาจะเยอะเป็นพิเศษ

ต่อไปนี้เวลาตำรวจนอกจากเขาจะซ้อมยิงปืนแม่นแล้ว
ซ้อมเหวี่ยง นะจ๊ะ ซ้อมเหวี่ยงแหซ้อมเหวี่ยงแหด้วยนะคะ ด้านพันตำรวจเอกสิทธิชัยศรีโสภาเจริญรัตน์นะคะ
ผู้กำกับสถานีตำรวจภูทรบ้านไผ่บอกว่าการซักซ้อมนี้เนี่ย
เป็นไปตามแนวทางของพลตำรวจโทบุญเลิศใจประดิษฐ์ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสี่
เนื่องจากเขาบอกว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยมีคนเมายา
มีคนวิกลจริตก่อเหตุอุกชะกันเยอะ
ทางเจ้าหน้าที่ก็เลยต้องซักซ้อมเพื่อป้องกันแผนที่
อาจจะมีเหตุการณ์ไม่คาดคิดแบบนี้เกิดขึ้น
รวมถึงจากนี้จะให้เจ้าหน้าที่เนี่ยนำอุปกรณ์ป้องกันเหตุ
ก็คือปืนยิงแหแล้วก็ไม้งามยาวสองเมตร
ติดประจำรถทุกครั้งขณะออกตรวจพื้นที่ด้วยนะคะ
ไปตรวจพื้นที่ปุ๊บพกไว้เลยข้างหลัง

แล้วเวลาจะเอาลงมาใช้จะเก็บไว้ตรงไหนของร่างกาย

หมายถึง แหเหรอคะ ไม่แน่ใจ ใช่ไหม อืม
คือถ้าเดินถือแหมาคนร้ายเห็นจะรู้สึกยังไง เออ ไม่ต้อง เข้ามาข้างหลังอย่าง อย่าง ปืนเนี่ยปืน พกได้ไงแต่พอแหเนี่ย จะพกม้วนม้วนไว้หรือยังไงแต่ไอเดียดีแต่ไอเดียดีสรุปคือดีแหละนะ คะอาจจะยืนงงก็ได้ นะ เออ พก ยังไงพกได้เหมือนกัน หรือหรือพาดสะพายไว้ข้าง หลังเนี่ย เออ แต่ชอบ ชอบจริงๆ ต่อไป ใช่ค่ะ
จะต้องมีมีหอกมีอะไรอย่างนี้ป่ะ อันนี้อาจจะต้องไปฝึกกับสปาร์ตา This is Sparta. เออ
คือต้องเป็นการโจมตีระยะไกลบ้างแล้วเพราะถ้าระยะประชิดเนี่ยเจ้าหน้าที่อันตรายไง
ต้องหาวิธีใหม่เพราะว่าคนร้ายเขาก็ก่อเหตุด้วยลักษณะใหม่บ่อย